เอาล่ะคุณผู้ชมฮะข่าวแปลกมาแล้วนะครับ
งูก็มา ตะเคียนก็มี เอาอะไรดีเอางูก่อนแล้วกันนะครับ อืม ค่ะ

เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยนะฮะมูลนิธิประชาร่วมใจพรมคีรี
ก็ได้รับแจ้งมาบอกว่าเนี่ยคุณ
พบเจ้างูเหลือมตัวเริ่มเลยในบ้านของคุณสมโชคพันเพชร
พบตัวนี้อยู่ที่ข้างเล้าไก่เล้าเป็ด
งูเหลือมขนาดใหญ่ตัวนี้เลื้อยได้อย่างเชื่องช้า
มีท่าทีที่ไม่ดุร้ายอ๋อขออภัยมีท่าทีที่ดุร้ายไม่ยอมให้จับง่ายๆแล้วครับ

สุดท้ายเจ้าหน้าที่สามารถจับงูได้สำเร็จ
วัดความยาวได้หกเมตร
น้ำหนักสี่สิบสี่กิโลกรัม
จับใส่กระสอบไปปล่อยป่านะครับ
หลังชาวบ้านทราบข่าวว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่

ก็สอบถามบ้านเลขที่แล้วครับให้ผมบอกอีกทีไหม

รวมถึงตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องกับงูเหลือม
ขนาดความยาวน้ำหนักเอ่ยนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่ค่อยพบนะเจองูขนาดใหญ่เท่านี้

และเชื่อว่าเป็นงูเหลือมเจ้าที่มาให้โชคให้ลาบอย่างแน่นอนเลยครับ
คุณผู้ชมจากงูพาไปต่อค่ะ
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ตรังบ้าง
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขามาร่วมงานจำเริญอายุวัฒนมงคล เก้าสิบสอง ปี
ให้แก่พระครูอดุลคุณาธานพ่อท่านหวนขันติโกเจ้าอาวาสวัดโคกหล่อนะคะ
ซึ่งก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคใต้ค่ะ
แล้วดูบรรยากาศในวัดสิคะก็ตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ
ประดับประดาร่ม เก้าร้อยห้าสิบ คัน ญาติโยมเห็นก็ถ่ายภาพเก็บไปเนี่ยค่ะ

คอตัวเลขไม่พลาดค่ะไปซื้อตัวเลขวันเกิด
ไปซื้อเลขอายุของพ่อท่านหวนเจ้าอาวาสวัดโคกหล่อจนเกลี้ยงแผงเลยนะคะ
พ่อค้าขายลอตเตอรี่เนี่ยก็เปิดเผยบอกว่าอุ้ย
ทั้งอายุทั้งวันเกิดพระครูพระครูอดุลคุณาธานหรือว่าพ่อท่านหวนเนี่ยนะคะ
คนที่เขามาซื้อกันเนี่ยมันซื้อเกลี้ยงตั้งแต่วันที่สองวันที่สามต้นเดือนแล้วอะค่ะ
แล้วเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่อะ มันวันนี้วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งแล้วคุณ
แต่คือมันเกลี้ยงตั้งแต่เดือนตุลา
โอ้โหเดี๋ยวสลากจะออกบ่ายสองนี่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเอาย้ำกันอีกทีนึงละกัน
อายุพ่อท่านหวน เก้าสิบสอง ปี
ส่วนวันเกิดเนี่ยสามสิบเอ็ดตุลาคมปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะ
อ้าวที่ศาลเจ้าแม่คุ้งตะเคียนทอง
ตั้งอยู่ริมถนนชุมชนบ้านหนองช้างหมู่สองตำบลหนองขยาด
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะครับ
แน่นอนล่ะครับที่นี่ก็มีชาวบ้านนะฮะ
เดินทางทั้งด้วยรถยนต์และรถจักรยานยนต์
บางคนก็เดินเท้ามาแล้วครับมาจุดทูปกราบไหว้
ขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่คุ้งตะเคียนทองอย่างไม่ขาดสาย
หลังจากทราบว่าสารเจ้าแม่คุ้งตะเคียนทองที่ถูกเผา
สาเหตุเพราะให้หวยแม่นมาหลายงวดไงคุณ
จนมีมือดีมาลอบวางเพลิง
แล้วก็เพลิงได้ไหม้ของที่อยู่ในศาลทั้งรูปปั้นต่างๆของเจ้าแม่
รวมถึงชุดไทยเสียหายไปบางส่วน
แต่ทีนี้แหละคำว่าแม่นก็เลยถูกเผา

ด้วยช็อกสีแดงตัวใหญ่เลยนะ

โดยชาวบ้านที่มาก็ได้ใช้เทียนไขส่อง
แล้วก็ทาแป้งลงบนท่อนไม้ตะเคียน

เพื่อดูเลขที่ปรากฏออกมาให้เห็นตามความเชื่อ
แต่ละคนจะเห็นเลขที่แตกต่างกันออกไป
ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้ามีครบ

พวกเขาเนี่ยจะมาเก็บกวาดบุรณะสาร
ให้เจ้าแม่ใหม่ให้สวยงามกว่าเดิมด้วยนะครับ
ใครอยากรู้ว่าเลขอะไรที่เขาส่องเห็นเนี่ย
ก็ ติดตามเฟสของคุณอาริยา
คุณอริยาชอบเขียนเลขลงไปเลย
เดี๋ยวบอกให้เลขช่องของเราเนี่ยคูณสองแล้วก็บวกอีกหนึ่ง โอ้โหคุณเอาเบาเบาเบาเอาแต่พอดี
แล้วกันนะแต่อย่าลืมติดตามชมการถ่ายทอดสดจากทางไทยรัฐทีวีบ่าย
ถ่ายทอดสดจากกองสลากใครอยากไปดูเป็นสักขีพยานในการออกรางวัลไปที่นั่นได้เลยนะครับ

เมื่อกี้คุณผู้ชมส่งมามาบอกว่า
คือลอตเตอรี่ที่หมดเนี่ยมันหมดตั้งแต่สองวันก่อน
พูดผิดเป็นวันที่สองวันที่สามเดือนตุลา